โปรดติดตาม
ในระหว่างที่เรากำลังรอเตียงรักษาโควิด สิบเก้า
แล้วจำเป็นต้องแยกกักตัวอยู่ที่บ้าน

ไปติดตามรายละเอียดพร้อมๆกันเลยค่ะ
เมื่อคุณได้รับการยืนยันว่าเป็นผู้ป่วยโควิด สิบเก้า แล้ว
อย่างแรกที่คุณต้องทำก็คือ
ห้ามและงดออกจากที่พักและห้ามไม่ให้ใครมาเยี่ยม
ห้ามเข้าใกล้ทุกคนและต้องเว้นระยะห่างอย่างน้อยสองเมตร
แยกห้องพักและของใช้ส่วนตัวกับผู้อื่น
ถ้าแยกไม่ได้ให้เว้นระยะห่างจากผู้อื่นให้ได้มากที่สุด
และควรเปิดหน้าต่างให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก
แยกภาชนะใส่อาหาร และห้ามรับประทานร่วมกับคนอื่น
ใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาถ้าไม่ได้อยู่คนเดียว
ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งที่จำเป็นต้องสัมผัสของใช้ต่างๆ
แยกซักเสื้อผ้า เครื่องนอน ไม่ควรใช้ห้องน้ำร่วมกับผู้อื่น
และแยกขยะที่ปนเปื้อนสารคัดหลั่งใส่ถุงพลาสติก ปิดให้มิดชิด
สำหรับเกณฑ์พิจารณาผู้ป่วย Home Isolation มีดังนี้
จะต้องเป็นผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการ
มีอายุไม่เกิน หกสิบ ปี

อยู่คนเดียวหรือมีผู้อยู่ร่วมที่พักไม่เกินหนึ่งคน
ไม่มีภาวะโรคอ้วน หรือมีน้ำหนักตัวน้อยกว่า เก้าสิบ กิโลกรัม
ไม่มีโรคร่วมดังต่อไปนี้

โรคเบาหวานที่ควบคุมไม่ได้
ยินยอมแยกตัวในที่พักของตนเองตามดุลยพินิจของแพทย์
สิ่งที่คุณจะได้รับการช่วยเหลือและอุปกรณ์ต่างๆ

คือประหลอดวัดไข้และเครื่องวัดออกซิเจนในเลือด
การให้ยารับประทานแก่ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในแต่ละวัน ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของแพทย์
อาหารสามมื้อ และการติดตามประเมินอาการพร้อมให้คำปรึกษา
หากมีอาการเปลี่ยนแปลงหรือแย่ลง ให้แจ้งทีมแพทย์เพื่อดำเนินการนำส่งโรงพยาบาล
ที่เราเล่ามาทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือมาตรการในการแก้ปัญหาเตียงผู้ป่วยที่มีไม่เพียงพอในสถานการณ์การแพร่ระบาดณปัจจุบันนี้ค่ะ
เราหวังว่าปฏิบัติการไทยรัฐฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ตรวจหาเชื้อ จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยคัดกรองผู้ป่วยในพื้นที่เสี่ยงให้ได้มากที่สุด
เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของสังคมในการช่วยกันหาทางออก และเดินหน้าฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ